ต้องขอขอบคุณพี่ที่สื่อมวลชนทุกคนนะคะ ที่มาทำข่าวกันในวันนี้
แล้วก็ต้องขอขอบคุณอย่างแรกเลยต้องขอขอบคุณคุณหญิงค่ะ
แล้วก็ขอขอบคุณ ทีม ทีมที่คอยปรึกษาหารือกันเรื่องนี้เพราะเมย์เองด้วย
แล้วก็ขอบคุณที่อดทนกับสิ่งที่เกิดขึ้นตัวเมย์เองตอนนี้ก็
ก็หยุดซ้อมไปช่วงหนึ่งค่ะ เพราะว่าก็ได้รับคำสั่งจากทาง บี ดับเบิลยู เอฟ
เพื่อให้งดการฝึกซ้อมค่ะ แต่ตัวเมย์เองเมย์ก็ยังเชื่อมั่นในความสุจริตของเมย์เองค่ะ
ว่าเมย์ไม่ได้ทำอะไรผิด แล้วเมย์เองก็ เอ่อ ก็ยัง มั่นใจในคำตัดสินของทาง บี ดับเบิลยู เอฟ
จะให้คำตัดสินของเมย์ด้วยความเป็นธรรมค่ะ ค่ะเมย์ก็ดีใจค่ะที่เมย์ ที่เมย์ได้รับความยุติธรรมของเมย์ในครั้งนี้ค่ะ
แล้วต่อไปนี้ก็คือหน้าที่ของเมย์แล้วค่ะโดยการที่ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็จะต้องเอาเหรียญกลับมา
กลับมาให้คนไทยให้ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเมย์ก็ตอนแรกคิดว่าตัวเองก็เหมือนหมดโอกาสตรงนี้ไป
แต่ว่าถ้าเมย์ได้รับโอกาสตรงนี้แล้วเมย์ก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะค่ะ ก็หลังจากนี้ก็จะเริ่มซ้อมในวันพรุ่งนี้ค่ะ
แล้วเมย์เองเมย์ก็ ก็ที่ผ่านมาก็ถือว่าค่อนข้างเครียดว่าตัวเองจะได้ไปแข่งไหม แต่ว่า พอได้ทราบผลแล้วก็รู้สึกโล่งอกว่าตัวเองก็
คือที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเราก็ก็กดดันเหมือนกัน เพราะว่ามันก็ถือว่าเป็นความฝันของเมย์ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกในครั้งนี้อะค่ะเมย์ก็
ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณทีมงานที่คอยช่วยเมย์แล้วก็ทำให้เมย์ได้ไปแข่งในครั้งนี้